สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมัน พีที
นี่คือสะโพกหมูหนึ่งกิโลกรัมครับคุณผู้ชมแล้ว

หมูสามชั้นหนึ่งกิโลกรัมเช่นกัน

ขอใช้ตัวช่วยแล้วกัน ค่ะใช้ตัวช่วยแล้วกัน อะ

งั้นพี่เป๊กจะเปิดที่สะโพกก่อน
ร้อยแปดบาท
และสันในค่ะ
ราคาหน้าเขียงวันนี้อยู่ที่

นี่คือสิ่งที่คุณไม่ได้เลือกค่ะ

และราคาสามชั้นหน้าเขียงวันนี้ค่ะ
อยู่ที่

พันบาท ข้อต่อไปค่ะ
เงินมีมูลค่าเพิ่มเป็น
บาทค่ะ ตัวช่วยหมดแล้ว

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

Come on, come on, come on. เรายี่ห้อเดียวกันไหม

อย่างพี่เป๊กนี่นะคะกบหงอกบ่อยมาก

เฉดสีแรกที่อยู่ตรงหน้าเป๊กตรงนี้ค่ะ

สีนี้เข้ากับผิวสาวเอเชียมาก

ขนาดหน้ามอดเนี่ยเป๊กทำยังรอดเลยค่ะ

สีนี้เหมาะกับคนที่อยากทำผมดำ

จะย้อมสีอื่นติดยากมากเลย

สีนี้เหมาะกับสาวผิวขาว

รับรองหน้าไม่ซีดเป็นจูออน

คำถามข้อที่สี่มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน

สีไหนราคา ถูกที่สุด

แบบเอ๊ะอันนี้ราคาอะไรยังไง

ว่ามันก็มีราคา standard ของเขาอยู่พวก
ยาย้อมผม ถูกไหม ใช่ คือยี่ห้อเดียวกันอะแต่ว่า แค่คนละสีอะ อืม ยี่ห้อเดียวกันหมด แตกต่างแค่สีเท่านั้น แตกต่างกับสียังแตกต่าง ราคา ด้วย ลอง วิเคราะห์ดู เข้มจัด อันนี้ถูก สุดไหมใช่ อือฮึ คิดว่าไหนพี่ชา
น้ำตาลเข้ม อะณตอนนี้คุณมีใจให้กับอันนี้เบอรีน่าน้ำตาลเข้มทำไมถึง
คิดว่าน้ำตาลเข้มจัดจะถูกสุด ตอนนี้ถ้าให้เดาเลยนะ Verb to เดา

ใช่ฮะ อันนี้มันดูแตกต่างจริงมีสิทธิ์แพงนะ
แต่หนูว่ามันน่าจะถูกสุดนะ เพราะสีน้ำตาล เข้มจัด คนไม่ต้องไป ฟอกเนาะนี่แหละ ใช่ใช่เพราะมันสีน้ำตาลเข้มจัด อืม อ่า
คิดว่าอันนี้ ไม่รู้เหมือนกันแต่คือเดาถูกไหม เราต้องชัวร์
Work to เดา ณตอน นี้หลักการคือการ เดา เราไม่มี ตัวช่วยแล้ว
ถ้าผิดกลับบ้านมือเปล่าเลยนะ
เพราะฉะนั้นคุณทั้งสองจะตอบว่ายาย้อมผมเบอรีน่า
ทั้งสามเฉดสีนี้สีไหนราคาถูกที่สุดคะ
ต้องเชื่อกันละกัน สีนี้เลยค่ะ สีนี้ค่ะ เลือก
สีน้ำตาลเข้มจัดงั้นเป๊กจะเฉลย

ราคาอยู่ที่
ห้า บาท โอ้ย และ แต่ว่าต้องถูกเนี่ยสุดแน่ๆเลยอะ
ย้อมผมเบอริน่าสีน้ำตาลเข้ม ราคาอยู่ที่
ราคาอยู่ที่ ห้าสิบบาท
เอาละค่ะกล่องสุดท้ายค่ะสาวคะคุณลินคุณชา
ที่คุณเลือกไว้ค่ะยาย้อมผมเบอริน่า
สีน้ำตาลเข้มจัดใครๆก็ทำได้โดยเฉพาะกบงอกอย่างดิฉัน

ถ้าสูงกว่าห้าสิบกลับบ้านมือเปล่าเลยนะคะ ต้องต่ำกว่าเท่านั้นนะคะ
ลุ้นเลยค่ะลุ้นเลยค่ะ

ราคา
โอ้

ร่วมสนุกกับรายการนี้ค่ะ ค่ะ
ก็ฝากผลงานด้วยนะคะ สามารถติดตามใบชาได้ใน ไอ จี ค่ะ

ค่ะก็ติดตามพลอยรินได้นะคะที่ ไอ จี นะคะ
ทีนี้ทั้งคู่หลังจากนี้เวลาไปช้อปปิ้งจะพลิกดูป้ายราคาไหมคะ
ต้องดูแล้วค่ะพลาดมากดูค่ะ
วันนี้สวยค่ะถึง

เจ๊กินตามสบายเลยนะไม่ต้องห่วง
นี่ อย่ามากวนใจคนกำลังกินอยู่ ทำงานก็ทำงานไป ฮะ อะ

เจ๊ไม่ได้กินผลไม้อย่างเดียวนะ

นั่งกินแรงพวกเราด้วย
อย่าพูดเยอะนอกจากกินแรงแล้วเดี๋ยวฉันจะกินหญ้าด้วย โอ้ย

บ้าเปล่าหัวคนไม่ใช่หัวยาม

เฮ้ยน้องใจเย็นๆคนเราเนี่ย
น้าเนี่ยชอบเด็กมันเออมันมีเรื่องเล่าแบบเสียใจปลอบมันดิ

ทำไม เกิดมาไม่เคยอกหักเลยไงฮะ
กูไม่เคยอกหัก มึงดูหน้ากูดิ

ว่าไม่เคยอกหักเข็ดแล้วครับ

มึงดูหน้ากูดิ มึงเห็นอะไรไหม

กินปากนะเนี่ย บ้ากระซิบมาเต็มจมูก อุ้ยบ้าเอ้ย อะไรกัน มานี่มานี่เลยฮะบอกว่าไม่เคยอกหักเพราะอะไรฮะ ข้าไม่เคยอกหักมีแต่

อย่างเดียว เฮ้ยจริงดิวะ เฮ้ย

ใช่ จำไว้น้อง ไอ้นั่นเลิกนานไรบ้าคนละเรื่อง โอ้โหสุดยอด แล้วเด็กมอรังสิตอะบอกเลิกยัง ถามอะไรเราเคยอกหักเปล่า

ตั้งแต่คบกับผู้หญิงมาเนี่ยนะ

ไม่เคยยุ่งเกี่ยวเรื่องความสัมพันธ์

แต่ผมเจ็บใจอะพี่
ทำไมเจ็บใจเรื่องอะไรน้องเอ้ย เจ็บ
เขาทิ้งผมไปไปหาคนรวยๆ

หาคนเงินเดือนสามหมื่นสี่หมื่น

ยิ่งกว่าจะรักษาทุกโรคอีกไอ้เวร สามสิบ

แล้วยังไงเนี่ยตอนนี้จะเอายังไงชีวิต

ผมอยากออกไปไกลๆอะพี่ ไปที่ไหน ก็ได้ ครับ ออกไปไกลๆไปไกลอ๋อที่ไหนก็ได้ มึงไปดาวอังคารเลย
เฮ้ย ไม่ต้องไปไกลขนาดนั้นหรอกไป
ต่างจังหวัดก็พอ ได้ได้

นะ เออ ใช่ ไปต่างจังหวัด ไปไกลๆ แล้ว

มีแค่นี้มันมันมีเงินติดตัวไหมตอนนี้เอางี้ดีกว่า เอางี้ มีแน่เฮ้ย มีเงินพกน้อย เหลือเกิน

ปล่อยความทุกข์ เอ็งไปนั่งรถไฟฟ้า
บี ที เอส เลย เริ่มต้นจากสถานีหมอชิดไป

ที่สถานีบางว่า เอ็งนั่งชมวิวทิวทัศน์ข้างทางไปเรื่อยๆ
ปลดปล่อยความเครียดไป
พอถึงปลายทางเองก็จะลืมความเครียด
แล้วบอกได้เลยนะไอ้รถไฟฟ้าที่เขาว่าเนี่ย
ใช้เงินไม่เท่าไหร่อะ เอ้ยพี่เบิร์ด ผมบอกเลยว่า ธรรมดาน้องอกหัก
จากผู้หญิงไทยใช่ป่ะ แอร์พอร์ตลิงก์ ครับพี่
พี่บอกเลย Airport Link เองขึ้นไปเลยเหมือนอยู่ต่างประเทศเมืองนอก มีแต่ฝรั่งเยอะแยะ แล้วไป
ทางนั่งไปถึงสนามบินเหมือนอยู่ต่างประเทศเหมือนอยู่เมืองนอกราคาไม่แพงน้อง เฮ้ยไอ้น้องเชื่อนะ ไปรถไฟใต้ดินดีกว่าราคาถูกที่สุดแล้วก็ไม่เห็นใครโผล่สถานีเลยจบ ไม่ต้องไปรถติดสบายมาก เฮ้ย ไม่ใช่สิก็ไปของผมนี่แหละ แอร์พอร์ตลิงก์ดีกว่า รถไฟดีกว่าใต้ดิน โอ๊ยรำคาญ เถียงกันอยู่ได้แล้วดูผิวหน้าเขาสิ
ก็รู้ว่าในตัวเนี่ยพกเงินไม่ถึง
บาท แนะนำกันไปต่างๆนานาสามคนเนี่ยรู้เหรอว่ารถไฟฟ้าใต้ดินบนบกอะไรเนี่ยอันไหนถูกสุด เออ แล้วสามที่แบบนี้ที่ไหนราคาถูก ที่สุดถูก ที่สุดมาอีกแล้ว
คุณผู้ชมคะสามคนนี้ไม่รู้หรอกค่ะคุณผู้ชมรู้ไหมคะถ้ารู้ส่งคำตอบมานะคะมีรางวัลแจกค่ะ
ใครรู้บ้างอัตราค่าบริการรถไฟฟ้าสาธารณะจากสถานีต้นทางไปยังสถานีปลายทางสามแบบนี้แบบใดราคาถูกที่สุด หนึ่ง
รถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงก์จากสถานีพญาไทถึงสถานีสนามบินสุวรรณภูมิ
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถามแล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคาวันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่ตอนนี้ถึงเที่ยงคืนวันเดียวกัน

แต่ถึงผมไม่มีตังค์ยังไงนะนี่บอกเลยรถเมย์ไม่เคยนั่งเฮ้ย

เอาดีๆซื้ออะไรพี่ซื้ออะไร
ก็อยากได้ปลาแซลมอนถูกๆ ดีๆ สักที่นึงอะ
พี่ต้องขอพวกผมแบบรับเอกครับรับเอก
โจมีไหมปลาแซลมอน กินแล้วจะนอนกินแล้วอร่อยไอ้ยะ